คราวนี้มาดูเรื่องราวประหลาดเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาซื้อไก่พันไข่มาเลี้ยงไว้สิบตัว
จู่หกตัวค่ะไปสังเกตที่ท้องมันตายนะท้องถูกเจาะ
ตับไตไส้พุงหายเรียบเลยนะคะอีกสองตัวรอดอีกสองตัวหายไปไหนไม่ทราบ
คุณดูนี่คือสภาพนะคะ ชาวบ้านก็เลยเอาเรื่องราวเนี่ย
มาบอกกับสื่อมวลชนเพราะอะไรเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเอ๊ะ
ปอบเนี่ยผีปอบเนี่ยมากินตับไตไส้พุงไก่ที่เขาเลี้ยงหรือเปล่า
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านโคกตะอิ่มตำบลถนนหัก
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะคะอย่างที่บอกไป
พอเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปดูที่ท้องไก่คุณ
แต่ละตัวมีร่องรอยลักษณะคือเหมือนถูกเจาะช่องท้อง
เครื่องในไก่หายไปหมดเกือบทุกตัวตรวจสอบเพิ่มเติมบริเวณรอบล้าวไก่
ไม่พบรอยเท้าสัตว์ที่จะเข้ามาทำร้ายไก่แต่อย่างใดนะคะ
เราไปถามเจ้าของไก่ค่ะชื่อว่าคุณป้ามินามสกุลมีมุก
คุณป้ามิเล่าบอกว่าคุณป้าเนี่ยซื้อไก่แม่พันธุ์มาจำนวนสิบตัว
ยังไม่ทันได้ไข่เลยไก่มันตายไปกว่าครึ่ง
ก่อนเกิดเหตุช่วงสักประมาณตีสี่ของวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
คุณป้าได้ยินเสียงร้องของไก่คือลักษณะคือเหมือนแตกตื่นตกใจอะไรบางอย่าง
แต่คุณป้าก็ไม่ตกใจเพราะตีสี่แล้วไงคิดว่าอีกนิดหนึ่งก็ใกล้จะสว่างแล้ว
เดี๋ยวรุ่งเช้าค่อยออกไปดูแต่พอฟ้าสางเท่านั้นแหละค่ะ
ออกมาดูเอ้าไก่หกตัวเนี่ยนอนตายเกลื่อนอยู่ที่ล้าวอะค่ะ
ขนไก่กระจายเลยนะคะมีเพียงไก่สองตัวที่รอด
อีกสองตัวหายไปไหนก็ไม่รู้แต่พอจับไก่มาดูนี่นี่คุณดูนะ
นี่ช่องท้องค่ะคุณป้าบอกว่าตกใจเลยค่ะ
เพราะแต่ละตัวเนี่ยเครื่องในตับไตลำไส้มันหายไปหมดเลยนะคะ
ตรวจสอบบริเวณรอบล้าวไก่ เอาไปดูซิ
ล้าวไก่ทำจากลวดเหล็กคลุมตะข่ายอีกชั้นหนึ่งค่อนข้างแข็งแรง
แต่ไปพบว่ามันมีช่องเล็กสักประมาณสองฝ่ามือเนี่ยถูกเจาะ
คุณป้าบอกว่าตอนนี้ภาวะแล้วก็กลัวมาก
กลัวว่าจะเป็นฝีมือผีปอบเหมือนที่เราเคยนำเสนอข่าวไปค่ะ
โอ้มันก็เอาเครื่องในไปอะเนอะ เออ ค่ะ ก็แปลกดีเนาะ จ้า
อันนี้มันกินพุงไปหมดเลยนี่นะกินทั้งพุงทั้งตับทั้งไอ้ดิน
อันนี้เหมือนกันสองตัวแต่ไอ้ตัวนี้มันน็อกมันมันตื่น
มันน็อกตายเอง นี่ด้วยนี่ดูว่ามันไม่ยอมกินตัวมัน
อันนี้กูกินพุงกินไข่หมด เมื่อคืนวานค่ะ เมื่อคืนนั่นเลยเนาะ
ฉันยังมาส่องดูฉันว่าเอ๊ะเมื่อคืนกลัวมันจะมีไฟอะไรแวบแวบแวบมาเบื้องนี้ เออ
เราก็ไม่สงสัยหนู เราสงสัยไงฉันก็มาส่งเดินสองรอบสามรอบเนาะ อืม
ความอยากรู้อยากเห็น ในมุมของชาวบ้านก็จะเป็นเรื่องของความเชื่อใช่ไหม
ทีนี้มาดูในมุมของปศุสัตว์อำเภอนางรองคุณอำพลพัวพัฒนากุลกันหน่อยนะคะ
อันนี้มองในมุมวิทยาศาสตร์ ถ้าเกิดว่าไปดูลักษณะการกินไก่เนี่ย ว่ายังไง
ประสุทธิ์อำเภอนางรองท่านนี้บอกว่าสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากตัวเงินตัวทอง
เพราะว่าฟันมันคมไงมันสามารถกัดรั้วลวดเข้าไปในล้าวไก่
แล้วก็เจาะที่ท้องมันกิน เครื่องในมันได้ ใช่ตัวเงินตัวทองก็ชอบกินของดิบๆอยู่แล้ว นะนะครับ